หนาวกายก็ต้องแช่น้ำร้อนแต่หนาวใจเนี่ย
มันไม่รู้จะทำยังไงคุณผู้ชมค่ะ ก็ทำได้แค่แช่น้ำร้อนไปก่อนแล้วกันนะ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาว
สุภาษามาแล้วนะคะสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้
ภาคเหนือและภาคอีสานยังคงเหมาะแก่การท่องเที่ยวนะคะช่วงเช้าเช้าเนี่ย
เขาจะมีอากาศเย็นเย็นเข้ามาแต่มันมีหมอกมาด้วยค่ะ
รถขับราระมัดระวังแล้วเช้าแบบนี้หนาวทำยังไง
แช่น้ำผู้ร้อนสิคะอุณหภูมิเก้าสิบองศาโปรดอย่าลงไปในบ่อน้ำร้อน
ดิฉันไม่กลัวหรอกเพราะว่าดิฉันฮอตกว่านั้นนะคะ
เอาตรวจสอบสภาพอากาศโดยรวมกันหน่อยค่ะ
อุณหภูมิแหมประเทศไทยสูงขึ้นเรื่อยเลย

แต่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
แต่ภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีอากาศหนาวเล็กน้อยนะคะ

เพราะฉะนั้นใครที่จะไปดูทะเลหมอก
พระอาทิตย์ตอนเช้าเนี่ยเหมาะเลย
และบอกว่าทะเลหมอกมันเหมาะยังไง

ตอนนี้ไปถึงภาคเหนือแล้วนะคะ
แล้วก็ย้อยตกลงมาที่ภาคอีสาน
ลักษณะแบบนี้อุณหภูมิอะ
ตอนกลางวันร้อนมาก

มีหมอกโอ้ยสุขภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ใครที่จะไปท่องเที่ยวต่างเตรียมตัวเตรียมกายให้ดี
เดี๋ยวจะป่วยเอานะคะรวมถึงโอมิครอนด้วยเนี่ยเนี่ย
หน้ากากอนามัยนะคะส่วนเรื่องของฝนตรวจสอบโอ้ย
ณช่วงเวลานี้ไม่มีเมฆเลยนะคะเมฆที่จะทำให้เกิดฝน
แต่ทีนี้เดี๋ยวเขาจะพัดมาค่ะช่วงประมาณเที่ยงจนถึงบ่าย
เข้ามาที่บริเวณอ่าวไทยนะคะเมฆที่มันเข้ามาเนี่ย
จะทำให้ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ก็คือช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาส
อาจจะเกิดฝนได้แต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ทีนี้ฝนไม่เยอะคลื่นก็ไม่สูงตามไปด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันหรือฝั่งอ่าวไทยค่ะคลื่นไม่ค่อยสูงเลยนะคะ
ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าออกหาปลาโอเคมากค่ะยอดเยี่ยมนะคะ
แต่เรื่องของสภาพอากาศก็ต้องตรวจสอบทุกวันนั่นแหละนะคะ
ลักษณะอากาศที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เอ๊ะสังเกตตอนเช้าลมมันก็แรงเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าใครจะจุดไฟอะไรต่าง
ระมัดระวังกันหน่อยนะเนี่ยเนี่ยไฟมันจะลุกลามได้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพจากฉะเชิงเศร้า ไฟไหม้บ่อขยะค่ะ
ที่อำเภอแปลงยาวควันกระจายไปทั้งอำเภอแปลงยาว
ไปจนถึงอำเภอบางคล้าชาวบ้านแสบหูแสบตาแสบจมูก
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องลงพื้นที่เข้ามาช่วยดับไฟนะคะ
แต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะยังคงปะทุอยู่

เอ้าจากฉะเชิงเซาไปดูซากุระเมืองไทยค่ะ
ที่บ้านร่มฟ้าทองอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ร้อยเปอร์เซ็นต์คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือสวยร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะโอ้โห เขาบานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
นักท่องเที่ยวบอกว่าฟินมากถ่ายรูปฟินมาก
ดอกไม้สวยมากและอากาศเย็นมากค่ะ
องศาเซลเซียสและตอนเช้ามีทะเลหมอกอีกด้วย
คุณผู้ชมค่ะอยากไปเที่ยวแล้ว
อันนี้ก็สวยนะแต่ระวังนี่ระวังนะคะไปยืนใกล้กันแบบนี้
ระวังด้วยนะคะโอมิครอนสวมใส่หน้ากากอนามัยแม้ว่าจะเป็นตอนเช้านะคะ
ส่วนดิฉันเองค่ะวันนี้เขาบอกว่าบ่อน้ำผู้ร้อนเนี่ย
มันเอาไข่มาต้มได้ดิฉันเตรียมมาค่ะ
เอาไข่มาต้มแล้วอยู่ในตะก้าเลย
เดี๋ยวเนี่ยเขาบอกว่าแช่น้ำร้อนไปแล้ว
สุขภาพมันจะดีขึ้นสุขภาพดี
เอากวักน้ำเล่นไปก่อนแล้วกันนะ

ไข่ที่เตรียมมามันเป็นไก่
โอ้ตายแล้ว ต้องช่วยไก่แล้ว